คราวนี้ไปดูงูเหลือมเผือก

เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับเขาบอกว่าคนที่เห็นเนี่ยเชื่อว่า
งูตัวนี้จะเอาโชคมาให้อย่างแน่นอน
แต่ดูแล้วไม่น่าจะเอาโชคมาให้นะเนี่ยคุณขวัญดูดูเขาเกรงหางแล้วดูดิ
หัวนี่เตรียมไว้แล้วอะ แต่บอกว่าอะไรรู้ไหมคือสีอะยอมนะ
คือสวยสีสวยจริงเลย ยังไงยังไงเล่าเลยค่ะ โอ้โห

คือคนที่ถ่ายนี่คือว่างขนาดนั้นเลยนะครับ

สุดท้ายมันยังอยู่ที่เดิมแล้วก็ไม่ยอมไปไหนครับ
ก็ไม่แน่ใจว่างูตัวนี้เป็นงูธรรมชาติ

ที่หลุดออกมาไงเออก็น่าสนใจนะ
เพราะว่าน่าจะไม่คุ้นกับสถานที่หลัก

แล้วคนก็เห็นนะครับเห็นคลิปก็เข้ามาเม้นต์

งูตัวนี้อาจจะมาให้โชค

เอาเลขทะเบียนรถที่ขับไปเจองูตัวนี้เสี่ยงโชค

สุดท้ายนะครับไม่รู้ครับ

ชื่อคุณน้ำมนต์ห้าเจ็ดห้านะขอบคุณมากนะจ๊ะ ค่ะ